ขอบคุณสามสาวจากสตูดิโอค่ะ วันนี้ไทยรัฐนัดคุยอยู่กับอ้อมมลดานะคะ ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ วันนี้เรามีนัดคุยกับเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งฝนธนสุนทรค่ะ วันนี้พี่ฝนจะมาบอกเคล็ดลับสุขภาพดี ตอนนี้พี่ฝนอยู่กับเราแล้ว พี่ฝนสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้อยู่กับเจ้าหญิงแห่งวงการ สวัสดีค่ะ
พี่ฝนเป็นไงคะช่วงนี้เหงาไหม
ก็ไม่เหงานะคะ เพราะว่าเด็กๆที่บ้านเยอะนะคะ ลูกหมา สิบเอ็ด
ตัว แต่ว่ารู้สึก หงอยมากกว่าที่จะเหงานะ เพราะว่าเราเคยทำงาน โอ้โห

เราเคยออกไปร้องเพลงไปถ่ายรายการไปถ่ายละครมันก็เลยแบบเหมือนหงอยๆอะค่ะแบบว่าอยู่บ้านก็เออ หาอะไรทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกแบบอยากทำงานแล้วอะ
หาอะไรทำไปเรื่อยๆนี่ช่วงนี้ทำอะไรยังไงบ้างคะพี่ฝนคลายเครียด
มีทำเรื่องของกินเนาะของกินแบบสุขภาพของเราเองแล้วก็ออกกำลังกายนะคะแล้วก็มีทำสวนครัวของตัวเองปลูก ต้นไม้ปลูกสมุนไพรไว้กินเอง ค่ะ ค่ะ

ก็พยายามที่จะกินทุกวันนะคะ เพราะว่าเรามาศึกษาตรงนี้แล้วเนี่ยมันทำให้เป็นการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง
เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะแชร์สิ่งดีๆแบบนี้ให้คนไทยทั้งประเทศเลยนะ ได้มาใส่ใจสุขภาพในเรื่องของพวกสมุนไพรหรือว่าใช้อาหารให้เป็นยา
วันนี้มีเมนูมาโชว์ไหมคะ พี่ฝนจ๋าใช่ค่ะ
มีค่ะเป็น น้ำผักนะคะผสมผลไม้ด้วยนะปั่น ค่ะ
เพราะอย่างบางคนอะเขาแบบเหม็นเขียวผักกินไม่ ได้เราก็เลยแบบว่าเอ้ยหาแบบผลไม้เอามาใส่ด้วยก็จะเป็นแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือผักริมรั้วของพี่ฝนหมดเลยนะ

ไม่ได้ไปซื้อเลย นะคะ จะมีจะมีย่านาง อืม
ค่ะ ขึ้น เอง ค่ะ ตำลึงขึ้น เอง แล้วก็ใบเตย

แล้วก็ ว่านกาบหอย พวกนี้มันเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็นหมดเลยค่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมาะกับช่วงนี้ที่อากาศร้อน

ค่ะ เท่านั้นเองเนาะ นิ้ว

ใส่น้ำ ถ้าผักประมาณนี้ก็น้ำก็อาจจะประมาณสักเรากะเอา
นะคะประมาณสักสามแก้ว นะคะ ค่ะ ทำไม่กี่นาทีเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้แบบให้ทุกคนลองทำทานกัน

ดื่มได้เลยค่ะ
รสชาติมันจะยังไงคะมันจะสมุนไพร
รสชาติดีค่ะ ก็คือก็มันจะเป็นรสชาติของผัก
แต่ว่าผักเนี่ยมันก็จะเป็นรสชาติของตำลึงใช่ไหมคะ ค่ะ

ค่ะ ต้องเป็นสมุนไพรฤทธิ์เย็น
พี่ฝนอย่างนี้คิดถึงแฟนเพลงคิดถึงงานเพลงจะมีไลฟ์คอนเสิร์ตแบบผ่านแบบการไลฟ์ไหมคะ ก็
ก็จะหาโอกาสอยู่ค่ะจะหาโอกาสไลฟ์อยู่
คือที่ไม่กล้าไลฟ์เพราะว่ากลัวคนมาดูน้อยกลัวเสียใจ
ไม่ต้องเสียใจค่ะยังไงคนเข้ามาดูเยอะอยู่แล้ว
พูดถึงซิงเกิลล่าสุดเป็นไงบ้างคะ
ซิงเกิลล่าสุดนะคะ ก็เปิดเปิดตัวออกมาแล้วนะคะ ก็แ
แฟนก็คือได้รับความชื่นชอบนะคะในระดับหนึ่ง
ต้องบอกว่าในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับเปรี้ยงปร้างหรือว่า ค่ะ
หรือว่าแบบประสบความสำเร็จอะไรมากมายก็คือออกมาเพื่อแบบให้หายคิดถึงกันอะไร ค่ะ
สุดท้ายแล้วให้พี่ฝนฝากซิงเกิลแล้วก็ฝากเหตุการณ์โควิดช่วงนี้ให้กำลังใจค่ะ
ขอฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุดฝนธนสุนทรออกซิงเกิลใหม่แล้วนะ
คะแฟนคลับจ๋า ชื่อเพลงว่าเจ้าสาวจำปานะคะ
ก็ขอฝากซิงเกิลใหม่นี้ด้วยนะคะ
นะคะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยที่แต่งเพลงนี้ให้ก็หวังว่า

ต้อนรับแล้วก็เข้าไปฟังกันเยอะๆนะคะ
เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้กับฝนด้วยนะคะ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะ
ก็เป็นช่วงวิกฤตของคนทั่วโลกเลย
ฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคน
คนก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กระทบเหมือนกัน
ค่ะ กระทบอย่างโดยตรงเลย

เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคน

ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกัน
ที่สำคัญต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วย

วันนี้ต้องขอบคุณพี่ฝนมากนะคะ

วันนี้เราก็ได้สุขภาพดีๆจากพี่ฝนไปเต็มที่นะคะ
สาวที่สตูดิโอถ้าอยากมีสุขภาพดีแบบพี่ฝน
ลองเอาเคล็ดลับของพี่ฝนไปใช้ดูนะคะ
รับรองจะสวยแบบเจ้าหญิงวงการลูกทุ่งคนนี้แน่นอน
แต่ต่อไปเราไปฟังข่าวแซ่บๆจากสามสาวในสตูดิโอกันต่อเลยค่ะ
ไทยรัฐนัดคุย